คุณผู้ชมพาไปที่สุราธานีเมื่อวานช่วงสายเนี่ยแถวเต็นต์รถมือสอง

มีกระบะตู้ทึบนะเสียการควบคุมมา
แล้วไปชนเสาไฟอะ แล้วไปชนคันอื่นอีกโอ๊ย
ในนั้นมีคนเจ็บสองคนนะครับ
ที่เห็นกระบะจอดเรียงรายอยู่นั่นคือรถมือสองรอขายนะ
เนี่ยเต็นต์รถแบบนี้แล้วมาฟาดสยองตรงเต็นต์มือสองเลยนะคะ
ใช่ครับริมถนนเลี่ยงเมืองตรงข้ามโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตครับ
ในอำเภอเมืองสุราธานีช่วงสายเมื่อวานนี้เอง

มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปเจอกระบะตู้ทึบคันที่มาชนนี่แหละคุณผู้ชม
ของบริษัทเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน
ชนอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้าครับ
นี่ฮะตอนที่ตำรวจกับกู้ภัยมาถึงแล้ว
หน้ารถพังยับแบบนี้ยังป้ายแดงอยู่เลยห้าหกห้าห้านี่คุณผู้ชม
แล้วไปชนรถยนต์คันอื่นที่อยู่ในเต็นต์ด้วยก็เสียหายไป
ผู้บาดเจ็บสองคนคือนายสงกรานไพรสิงห์อายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้เป็นพนักงานแล้วก็เป็นคนขับด้วยนะ
เขาติดอยู่ในรถครับอาการสาหัส
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเขาไม่รู้สึกตัว
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างไปช่วยเหลือ
กว่าครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมจึงสามารถนำตัว
นายสงกรานเนี่ยออกมาจากรถได้
แต่สุดท้ายนายสงกรานเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนที่นั่งมาด้วยคือนายมนตรี
อายุยี่สิบแปดปีคนนี้เจ็บเล็กน้อยครับ
ตำรวจไปตรวจสอบภาพวงจรปิดในเต็นท์รถมือสอง
ก็เห็นว่ากระบะคันนี้ขับมาเร็วเลย

ไหลมาปึ้งชนเข้าไปกับเสาไฟฟ้า
ทีมกู้ภัยนำร่างนายสงกรานผู้เสียชีวิต

รอให้ญาติมารับศพต่อไป
ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายสงกรานต์ด้วยนะครับ